ชาวรัสเซียนะครับหวังจะสร้างสถิติในการเดินทางรอบโลกด้วยบอลลูนเดี่ยวนะครับ
แล้วก็เริ่มเดินทางออกจากออสเตรเลียเมื่อวานนี้ครับ
นี่คือภาพของนายเฟเดอร์คอนยูกอฟ
ซึ่งเป็นชายชาวรัสเซียวัยหกสิบห้าปีครับ
ที่ปล่อยบอลลูนหนัก หนึ่งจุดหก ตันขนาด ห้าสิบสอง เมตร
ขึ้นจากสนามในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียเมื่อวานนี้
เพื่อหวังจะสร้างสถิติใหม่ในการใช้บอลลูนเดินทางรอบโลกด้วยตัวคนเดียว
โดยขณะนี้สถิติของการเดินทางรอบโลกด้วยบรรลูนใช้เวลาทั้งหมด สิบสาม วัน

ขณะที่ทางด้านของคอนยูกอล์ฟนั้นก็หวังว่าจะสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาในการเดินทางรอบโลกด้วยบอลลูน

โดยคาดว่าจะเดินทางมุ่งหน้าไปยังตะวันออกนะครับผ่านออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชิลี อาร์เจนตินา แอฟริกาใต้
แล้วก็กลับมาที่ออสเตรเลียอีกครั้งรวมระยะทางกว่า สามหมื่น กิโลเมตรครับ